วันนี้เป็นวันไอติมสากล

เป็นวันไอติมของนู้นทางฝั่งสหรัฐอเมริกา
เขานะคะแต่ช่วงนี้มันเหมาะกับเราจริงนะคะ
เพราะว่าอากาศร้อนขึ้นฝนลดลงไงคะ
คุณผู้ชมที่ฝนลดลงแบบนี้เพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่าลมมรสุมประจำฤดูเขาอ่อนกำลังลงค่ะ อ่อนกำลังลงเมฆฝนก็เลยลดลง
แดดก็เลยแรงขึ้นนะคะแหมฟ้าเปิดเลยอากาศร้อนนะคะ
วันนี้ฝนลดลงชัดเจนช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยง
ไม่เจอฝนเลยคุณผู้ชมไม่มีฝนเลยทำไมถึงไม่มีฝน
ก็เพราะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันอ่อนกำลังลงไงคะ
แต่ฝนจะเกิดขึ้นช่วงไหนเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปนะคะ
เน้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนตรงนี้
แต่ว่าไม่ได้ตกหนักตกนานอะไรนะคะแต่มีจุดที่อยากจะเตือนคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
ช่วงกลางดึกค่ะประมาณสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย
ภาคอีสานตอนล่างตรงนี้เกิดฝนฟ้าขนองนะคะให้ระมัดระวังด้วยค่ะ
พูดถึงเรื่องของฝนแล้วดูเรื่องของคลื่นหน่อย อุ้ยตายละคุณผู้ชมคะ
คลื่นในทะเลอันดามันนะถ้าจุดไหนมีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
ส่วนอ่าวไทยนะคะจุดไหนถ้ามีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
พอฝนลดลงอุณหภูมิก็ร้อนขึ้นสิคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ประมาณที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
แต่ว่าบางพื้นที่นะดัชนีความร้อนไงคะความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้อาจจะสูง